ตั้งแต่เด็กผมก็อ่านไทยรัฐ
รัฐนี่ชัดเจนกระดาษก็ใหญ่กว่าคนอื่นเขาแล้วทำไมจะต้องเป็นทีวีก็เพราะว่าทีวีไทยรัฐเป็นเรื่องของข่าวที่
ชัดเจนตรงไปตรงมาที่สุด ถ้าคุณดูคุณต้องดูข่าวที่ไทยรัฐทีวีเท่านั้น